มีเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านแล้วก็ผู้ปกครอง
ของน้องที่ศูนย์หายไม่สบายใจคืออย่างนี้ค่ะ
เด็กนักเรียนชั้นมสามอายุสักประมาณสิบห้าปีสามคนนะคะ
แต่งชุดนักเรียนหลังเลิกเรียนนะคะ

ถ้วยเพื่อที่จะชิงแชมป์

แต่สิ่งที่เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ปกครองกังวลคืออะไรไหมคะ
นี่ค่ะมีหนึ่งในสามคนศูนย์หาย
ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจครอบครัวนี้เยอะนะคะ
นี่เป็นตำรวจสพเมืองมุกดาหาร
ไปพร้อมกับทหารเรือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือว่าหน่วยนรขอนะคะ
แล้วก็มีกู้ภัยระดมกำลังกันคือ
ตอนนี้หน่วยไหนมาได้ก็มากันหมดนะคะ
ช่วยกันไปค้นหาน้องวัยสิบห้าปีเป็นนักเรียนชายนะคะ

ขณะที่ไปซ้อมพายเรือในแม่น้ำโขง
และแม่น้ำโขงค่ะจุดเกิดเหตุปักหมุดชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คือบริเวณบ้านบางสายใหญ่ตำบลรายใหญ่
บางรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ

บอกว่าช่วงเย็นสักประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้ว
เด็กนักเรียนชายคนดังกล่าวมาพร้อมกับเพื่อน
รวมทั้งหมดสิบเจ็ดคนนะสิบเจ็ดคนไม่ใช่สามคนนะ
ชวนกันมาซ้อมพายเรือมังกรสำหรับในการแข่งขัน
แล้วสุดท้ายเรือเนี่ยถูกลมพัดลมมันแรงไงคะ
ถูกลมพัดก็เลยทำให้เด็กจมน้ำไปทั้งหมดสี่คน
คนช่วยเหลือมาได้ทันอีกหนึ่งคนเนี่ยศูนย์หายนะคะ
อีกหนึ่งคนศูนย์หายซึ่งการค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะอะไร
ลมแรงสองกลางคืนด้วยกลางคืนด้วยก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคในการค้นหานะคะ วันนี้มันก็ไหวนะมันเป็นมันใส่สุดวอร์มกับสุด เด็กหน่อยมุลวิทย์ สุดพละครับ สุดพละเนาะ ก็เลยจมหายเลย ครับจมหาย
มันอยู่นี่พอกระโดดลงไปเอาปุ๊บพอสีซอยมันแล้วอีกสามบักกะสีตายแล้วบัดนี้อีกสามคน บัดนี้กูก็เลยเอาเรือออกไป มันก็จมลงไปแล้วมันก็บอก มันก็ดึงสีดึงผมลงไปน้ำมันสีดึงผมลงไปผมก็เลยปล่อย
ไปซ้อมกันทั้งหมด สิบเจ็ด คน ศูนย์หายไป สี่ คน เจอ สาม คนนะคะ
อีกหนึ่งคนตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ
น้องคนที่ศูนย์หายเนี่ยชื่อว่าสรรยพงศ์ทัพแสงอายุสิบห้าปีนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
เช้านี้จะมีการติดตามกันต่อและจะบอกว่าเป็นวันแรกด้วยที่ไปซ้อมกับเพื่อนนะคะ
ที่จังหวัดศรีสะเกดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
แต่ว่าศูนย์หายไปนะคะเช้านี้ให้กำลังใจกันต่อนะคะเพราะ
ทีมกู้ภัยทีมนักประดาน้ำจะมีการทำงานต่อค่ะ